คนอย่างผมมาซื่อสัตย์ ผมรักเพื่อนนะผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก อืม

จานเนี่ยห้องเนี้ยเปิดให้เขาดูเลยไม่ใช่ก็เปิดไปเลยจาน ผมไม่มี ผม
ห้องที่ไหนหน้าต่าง เปิดทำไม อ่านั่นแหละก็ลองเปิดดู
ผู้หญิง ผู้หญิงถอยไหมคะออกมาก่อนไหม ผู้หญิงออกมาก่อนดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเชิญถอยออกนิดนึงครับ ถอยถอยถอยถอยมาได้ไหมฮะ มาผมใครคะ?

ผม นี่ ไหน แล้วพระอาจารย์ไว้มัดผมนะครับ
เอามัดยังไงครับ เอาใส่ มัดยังไงนะคะ

นั่งเล่ากันหรอก อืม อื ม อืมอืมอืมอืมคือพระอาจารย์ก็มอง ว่าตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรผิดเพราะว่ามันเป็นการจัดฉากอย่างเงี้ยเหรอคะ อืมที่ วัด ครับครับ เออ

นี้เราจะ ไอ้ที่มันไอ้ที่มันอยากจะเป็นเจ้าวาดมันก็ไม่ได้เป็น
จนทุกวันนี้มันก็ยังได้เป็นไม่นอก อื ม อืม อืมอืมอืมอะไรที่ไปทำให้เขาเสียหายนะมันเวลาเสียหายไปแล้วทำคืนเขาได้ไหม อืม อืมโอ้ โอ้ เออ ตอนนั้น
ตอนนั้นสำนักพุทธกับทางพระผู้ใหญ่ก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ว่าว่า ว่าไม่ได้ผิดอะไร เออ มันผิดตรงไหนอะมันไม่ได้ผิด ครับ อืม

เมื่อตอนปีใหม่นี่เอง เพราะว่าไปวัดเราไปทำบุญแล้วก็เห็นเขาเขาเขานั่งอยู่ในศาลานะครับ
ก็คือนั่งองค์ที่สามเลยเราก็เอ๊ะพระองค์นี้ น่าคุ้นๆมากเลย
หลังจากนั้นก็มาถามแม่แม่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขาชื่อพระอ๋อย
อันนี้ก็เลยเฮ้ยพระอ๋อยมันพระองค์เดียวกับพระโพกหัวที่เราเคยเคยเคยเคยดูข่าวอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นน่ะก็เลยเริ่มเริ่มไปหาข้อมูลนะครับว่าเขาเขาสึกแบบไหนอะเขา
อย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยคือคือปัจจุบันนี้เนี่ย
ชาวบ้านทุกคนเนี่ยที่อยู่ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยรู้รู้นะครับ
ว่าเป็นพระโพกหัวมาอยู่ที่นี่แต่ว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เขา เขาไม่กล้าทำอะไรอะก็คืออย่างที่บอกครับ
คือก็ไม่รู้ว่าเขาศึกแบบไหนเออไม่รู้ว่าเขาศึกแบบไหนมา
เกิดถ้าสมมติว่าไปทำอะไรขึ้นมาเขาจะถูกด่าถูกว่าถูกอะไร
เขาก็เลยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ที่เขาความไม่สบายใจของชาวบ้านนี่
ก็คือความไม่สบายใจจากพฤติกรรมเดิมของเขา หรือความไม่สบายใจหลังจากที่มาอยู่นี่
แล้วมีพฤติกรรมที่ไม่น่าเลื่อมใสศรัทธาอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอะอ่า
ข่าวดังนะตอนนั้นอะข่าวค่อนข้างดังแล้วก็ทุกคนก็จะจำหน้าได้ ค่ะ
ทุกคนภาพภาพวันที่ทางหมอปลาครับเข้าไปเข้าไป
ไปเจอเข้าไปที่วัดแล้วไปเจอสีกาอยู่ข้างใต้แก้ผ้าหมดเลย
เจอเหล้าเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังติดตาชาวบ้านอยู่
เพราะฉะนั้นพอวันนี้เนี่ยมาบวชอยู่ที่เนี่ยกลายเป็นว่าชาวบ้าน
ไม่กล้าทำอะไรและที่สำคัญคือ ไม่ไปวัดด้วย เออ อืม
จนจนทำให้ชาวบ้านไม่อยากไปวัดอย่างเงี้ยครับ
จะรู้นะครับว่า มาบวชใหม่อย่างเงี้ยมาบวชได้ยังไง
ใครเป็นคนบวชให้ หรือไม่ได้ศึกหรือห่มเหลืองเฉย
มันมีคำถามเต็มไปหมดเลยว่าว่า เขาเป็นใครอะอย่างเงี้ยดีกว่า
แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตึกจริงไหม ช่วงปีใหม่เพิ่งเจอ อืม
เขาสึกแบบไหน เขาเขาปาราชิกหรือว่าเป็นแค่โลกวัชชะ
นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าเจ้าอาวาสนะครับที่อ่าไม่ใช่เจ้าอาวาส
พระอุปชาพระอุปชาที่บวชให้เนี่ย ทำไมถึงบวชให้ อุปัชฌาย์ อืม อ่า
อยากให้อยากให้มีคำถามตรงนี้ครับไปถึงไปถึงอ่า
เจ้าคณะอำเภอไปถึงเจ้าคณะจังหวัดว่า พระองค์นี้เนี่ย
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ครับ อืม อืมอืมอืม